เล่าข่าวนี้ก็อยากตะโกนไปด้วยนะฮะ
แต่คงตะโกนไม่ดังเท่าเสียงของเจ้าหน้าที่อสม.
คืออสมเขาไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วเอาของไปมอบให้
แต่ทีนี้อสมเขามีวิธีการเรียกยังไง

โอ๊ยเอาข้าวมาส่งแล้ว
นี่ผมตัดตะโกนไม่ดังเท่าพี่อสมเขานะคุณ

เนี่ยวิธีเรียกคนป่วยมาเอาข้าวนะฮะ
ส่งข้าวให้คนกักตัวนะครับ
เป็นเสียงเจ้าหน้าที่อสมนะฮะ

คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์

เฮ้ยเกิดเหตุอะไรกันทะเลาะกันอะไรเปล่า ใช่ใช่

แล้วอ่านคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหอมยิ้มตามเลยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นการตะโกนแบบสุดพลังเสียงเลย

แฮชแท็กกักตัวโทรโข่งหมู่สี่

โพสต์เหตุการณ์ในวันต่อมานะครับ

คราวนี้นำของมาส่งให้อีก
แต่วิธีการส่งเป็นอย่างไร

โอ้โหไม่ได้เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำอย่างเดียวคุณ

คือคุณพี่เขาโพสต์เมื่อวานนะนะฮะ
คือเราก็เข้าใจคนป่วยคนกักตัว

แต่หลายคนเป็นห่วงพี่อสมท่านนี้
กลัวจะเจ็บคอนะฮะ

แล้วก็ระบบคอเป็นยังไงบ้าง

ส่งข้าวไม่พอส่งยันลอตเตอรี่
เจ้าหน้าที่รับฝากของและประชาสัมพันธ์
สองนี่คุณ เหมือนเสียงจะแหบ เสียงหายไปนิดนึง โอ้หลายคนก็มา ค่ะ อ๋อเสียงตะโกนเยอะหรือเปล่า

ว่าทำไมต้องตะโกนทำไมไม่โทรศัพท์หา
ก็นี่ไงคนเขามาโพสต์ไงเขามาถามเหมือนกันเจ้าของไอ้

โทรศัพท์หามันไม่ทันใจแล้วบางทีไม่มีมือถืออยู่กับตัวด้วย
แล้วก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับนี่ฮะเอาอะไรไปส่งบ้างล่ะคุณ
แซนวิชบ้างล่ะน้ำอะไรต่างนานาบ้างล่ะ
แกงถุงข้าวสวยทุเรียนใส่แก้วก็มีมาให้

นะครับนี่แหละเป็นความใส่ใจของเจ้าหน้าที่นี่ทุเรียนเอามาสักภูหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าชาวบ้านก็ดีใจที่มีอสมในการดูแล
เพราะอสมคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ทุกท่านทำงานกันเต็มที่จริงนะอสมในบ้านเรามีอยู่ แปดแสน เก้าแสน คน
เราต้องให้กำลังใจเพราะท่านก็เป็นบุคลากรด่านหน้าเหมือนกันนะครับ
นี่คือเขาตะโกนเสียงดังแต่เขารักเขากลมเกลียวกันดีใช่ไหม
กลมเกี่ยวกันดีเขาไม่ได้ตะโกนด่ากัน

อ่านข่าวนี้ต้องตะแบงต้องตะโกนใช่ไหม